คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดจันทบุรีตอนแรกตำรวจได้รับแจ้งมา
ว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มเป็นอุบัติเหตุ
พอไปตรวจสอบดูอ้าวไม่ใช่แล้วคุณ

นี่ผู้ใหญ่บ้านถูกยิงคว่ำเลยนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ
หลังถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงบาดเจ็บสาหัส

ศีรษะ๒นัดนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนท่าสิง
สายหัวแหลมอบตท่าช้างนะครับ
ทีแรกเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคุณ

ผู้บาดเจ็บไม่ใช่ประสบอุบัติเหตุแล้ว

ใกล้กองเลือดพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามม.
นี่เป็นหลักฐานสำคัญตกอยู่จำนวนสองปลอกนะครับ
แล้วก็ซองหนังใส่ปืนสีดำตกอยู่หนึ่งซอง
แต่ไม่พบอาวุธปืนครับ
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ฮะตรวจสอบใกล้จุดเกิดเหตุ
มีแคมป์คนงานก่อสร้างบ้านจัดสรรอยู่ห่างประมาณยี่สิบเมตร

ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่พื้น
กี่ปลอกรู้ไหมคุณ หกปลอก กี่ปลอกคะ

เพราะมีการคาดการณ์ว่าคนร้ายใช้อาวุธปืนเก้ามม.
ยิงผู้ใหญ่บ้านแปดนัด
แต่กระสุนเจาะหัวสองนัด
ทีนี้ต้องเรียกคนงานในแคมป์ทั้งหมดมาตรวจสอบ

ตรวจสอบลายนิ้วมือหาคราบเขม่าวดินปืน
พร้อมสอบปากคำหาเบาะแสคนร้ายให้ได้นะครับ

กลางดึกที่ผ่านมาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่หน้าแคมป์
จับใจความได้ประมาณว่ามีการด่าทอและพูดท้าทายกัน

ปั้ง เจ็ดถึงแปด นัดครับ
แต่ตอนนั้นคนงานไม่มีใครกล้าออกมาดูนะฮะ

วันนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย

ว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงถูกยิงหัว

คนร้ายลงมืออย่างอุกอาจ